ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะมีอุบัติเหตุรถชน
รถชนปุ๊บกู้ภัยต้องมาใช่ไหมคะ อ่าใช่ครับ
กู้ภัยมาเป็นเรื่องปกติช่วยเหลือคนเจ็บอยู่แล้ว อืม
ทีนี้นอกจากกู้ภัยมาแล้วอีกหนึ่งทีมที่ต้องมาคือทีมรถยก
เพราะว่ารถยนต์พอชนเสร็จปุ๊บบางทีมันเคลื่อนย้ายลำบาก
ก็ต้องใช้รถยกเคลื่อนย้ายกันไปกู้ภัยมารถยกมา
ไม่ทันได้ช่วยคนเจ็บอะไรยังไงไม่รู้แหละรถยกกับกู้ภัยยิงกันค่ะอืม
ปกติจะเห็นแต่กู้ภัยทะเลาะกันอ่านี่รถยกกับกู้ภัยยิงกันอ้าว
กู้ภัยที่ถูกยิงอาการสาหัสเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
เที่ยงที่ผ่านมาวันนี้นี่แหละในพื้นที่ของสอนอตลาดพลูค่ะ

หลักฐานก็ลงพื้นที่เลยนะคะ จุดตรงนี้คือแยกรัชดาตลาดพลู
นี่ปลอกกระสุนปืนคราบเลือดกระจายเต็มพื้นไปหมดเลย
คนเจ็บชื่อกิติศักดิ์ธรรมสุคลหรือในจุ้ยอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นอาสาสมัครกู้ภัยที่มาช่วยเหลือคนเจ็บจากอุบัติเหตุ
จุ้ยเนี่ยโดนยิงเข้าที่แขนหนึ่งนัดที่หลังอีกสองนัดนะคะ
เพื่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุ ได้ยินว่าชื่อในยุ่งเบื้องต้น
พอก่อเหตุเสร็จก็ขึ้นวินหลบหนีไปเลย

มันมีอุบัติเหตุกระบะชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่ถนนราชพฤกษ์
ซึ่งในรุ่งเป็นเจ้าของรถยกนะคะ
ขับมาพร้อมกับในยุ่ง รุ่งกับยุ่งนะ
รุ่งเป็นเจ้าของรถยกมาพร้อมกับนายยุ่ง ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ทีนี้มาถึงปุ๊บจะมายกรถออก
กู้ภัยเขาก็ต้องมาเหมือนกันเพราะมาช่วยคนเจ็บในรถ
ในจุ้ย เขาก็มาปรากฏยุ่งกับจุ้ย เคยทะเลาะกันมาก่อน
เคยเป็นคู่กรณีกันมาก่อนมีเรื่องกันมาก่อน
พอเจอหน้ากันปุ๊บแหมเราก็ไม่สนคนเจ็บหน้างานเลยเนอะ
เจอหน้ากันปุ๊บเอาทะเลาะกันเลย
แล้วอยู่ก็มีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
ปรากฏในจุ้ยถูกยิงเพื่อนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเป็นลูกน้องของคนที่เราเราจ้างมายกรถ
เขาก่อเหตุยิง คนคนเจ็บเนี่ย
เพราะว่าคนเจ็บเนี่ยมาจอดรถหาเรื่องเขา
ว่ามาเนี่ยจอดขวางทางอยู่อย่างนี้
อะ ทีมข่าวได้คลิปกล้องวงจรปิดหน้าตลาดแห่งหนึ่งตอนเที่ยง ยี่สิบสาม นาทีมาด้วยนะคะ

กล้องวงจรปิดจะเห็นในยุ่งมือปืนนะคะ
ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงยีนขาสั้นใส่หมวกสะพายกระเป๋าข้างอยู่ทางซ้าย

แล้ว วิ่งผ่านหน้ากล้องไปผ่านป้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของตลาดไปด้วย
คนก็วิ่งหนีมาแตกตื่นเหมือนกันนะคะ
มีกล้องอีกตัวหนึ่งเห็นนายุ่งวิ่งไปที่ซุ้มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงตลาด

แล้วก็นี่นายุ่งวิ่งมาเสร็จปุ๊บ
ก้มหน้าก้มตาเลยนะวิ่งวิ่งวิ่งไป
แล้วก็ไปคุยกับพี่วินแป๊บนึงแล้วก็ขึ้นรถออกไป
นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ตอนหลังจากที่ยิงเขาไปแล้วนะคะ
ส่วนกล้องที่ตลาดอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากจุดแรกค่ะ
ก็จะเห็นในยุ่งนั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ผ่านกล้องไปแวบหนึ่งนี่ไปแล้ว
มุ่งหน้าไปที่ซอยจอมทองนะคะ
กล้องตัวสุดท้ายนายยุ่งนั่งวินไปลงที่ซอยจอมทองสิบเจ็ด
จ่ายเงินค่าวินแล้วก็เดินหลบมุมกล้องหายไปเลย
จุดที่ในยุ่งลงเนี่ยอยู่ห่างจากจุดแรกที่ขึ้นวินมาประมาณสามกิโลเมตร
เราส่งในติชาวไปคุยกับคุณนรงนะคะเพื่อนคนเจ็บบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุที่ถนนราชพฤกษ์

ปรากฏว่าจุ้ยเนี่ยไปทะเลาะกับในรุ่งก่อนทะเลาะกับในรุ่งเจ้าของรถยก
แล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนอะเสียงปืนก็ดังขึ้นมาเลย
แล้วได้สักพักอะผมได้ยินเสียงปืนผมเลยหันมา มาดูแล้วผมตะโกนเฮ้ย แล้วผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยจุ้ยโดนยิง พอจุ้ยพอสักพัก คนยิงอะวิ่งผมก็เลยวิ่งตาม
น่าจะเป็นประเด็นเรื่องที่ในจุ้ยไปมีเรื่องบาดหมางกับในรุ่ง
เจ้าของรถยกแล้วก็เป็นลูกพี่ของนายยุ่งมือปืน
เมื่อสองปีก่อนในรุ่งเคยติดคุก

ทีนี้พอหลังจากออกจากคุกแล้วเนี่ย

ปรากฏว่าในรุ่งเนี่ยหักหลังไปอยู่กับทีมรถยกทีมอื่น
ก็เลยเป็นเหตุให้มีเรื่องบาดหมางกัน
ส่วนในยุ่งได้ข้อมูลมาว่ารู้จักกันตอนอยู่ในคุก
แล้วก็ออกมาพร้อมกันมาทำงานเป็นลูกน้องรถยกด้วยกัน
ก็เลยคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
อาจจะไม่ใช่แค่ในยุ่งคนเดียวที่ตัดสินใจยิงก็ได้
รุ่งอาจจะอยู่เบื้องหลังหรือสั่งการหรือเปล่า
อันนี้พี่สาวตั้งข้อสังเกตไว้ เหมือนกับว่าเขาก็รู้จักกับรถยกอีกฝั่งนึงเขาก็ให้
ทางโน้นส่งเสียด้วย แล้วก็ให้น้องชายส่งเสียด้วย ก็ที่บ้านอะจะเป็นคนแบบขี้สงสารพอไปรายงานตัวพ่อก็บอกว่าเออจะกลับเมื่อไหร่ก็โทรมาละกันเดี๋ยวจะไปอยู่บ้านญาติที่สุโขทัยรอเพื่อรับเขากลับมากรุงเทพ ไปไปมาๆเขาก็
ปากว่าเดี๋ยวเขาโทรหาแต่ที่ไหนได้ เขาให้รถยกอีกฝั่งหนึ่งอะ ไปรับเขาที่นครสวรรค์
แล้วก็มีคนเห็นก็โทรมาบอกน้องชาย
น้องชายก็เลยแบบเคืองว่า
ทำไมกลับมาแล้วทำไมไม่บอก
ปล่อยให้พ่อไปรออยู่ที่สุโขทัยอะไรอย่างเงี้ย เราไปคุย

กระโดดหลบหนีค่ะอืมคือดูทรงแล้วผิดปกติอะ
เขาก็เลยหนีก่อนดีกว่าไม่อยากให้ขึ้นรถ
และสุดท้ายนายยุ่งก็วิ่งไปขึ้นวินรับจ้างอีกวินหนึ่งหนีไปจนได้
เขาวิ่งมาปึ๊ดแล้วก็ไปไป แบบให้ออกให้ออกรถไง

เขาก็ขึ้นมานั่งขึ้นแล้วขึ้นแล้ว

ผมก็ดึงกุญแจแล้วผมก็โดด โดด

แต่ตรงนู้นก็ไม่ไม่รับ

ก็วิ่งวิ่งเข้าไปข้างในวิ่งเลี้ยวเลี้ยวไปซ้ายข้างใน
ทั้งสองคนเนี่ยคือน่าจะมีปัญหากันจริงนั่นแหละ
เบื้องต้นในรุ่งเนี่ยเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจที่สนตลาดพลูแล้วนะคะ
แต่พอสอบปากคำเสร็จตำรวจก็ปล่อยตัวกลับไปเลย
นักข่าวก็พยายามจะสอบถามในรุ่งอยู่เหมือนกัน

รับแค่ว่ารู้จักกับนายยุ่งที่เป็นมือปืน

พื้นที่ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกันแต่ว่าตำรวจสนตลาดพลูบอกว่าจริงๆทั้งคู่มีปัญหาบาดหมางกันในคดียิงกู้ภัยมูลนิธิหนึ่งมาแล้วจนในรุ่งติดคุกแล้วก็เลยกลายเป็นปัญหาความแค้นสะสมและยังมีปัญหาเรื่องการแย่งพื้นที่ยกรถกันบ่อยครั้งด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวตำรวจต้องไปเร่งติดตามตัวในยุ่งที่เป็นมือยิงมาให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน